ที่เนี่ยเขาเป็นพื้นที่สาธิตการปลูกป่า

อุ้ยทุกคนมันไม่ใช่สีเขียว

ใช้เป็นถุงที่สามารถย่อยสลายได้
สวัสดีค่ะ เห็นเดียแต่งตัวมาในธีมแคมปิ้งแล้วก็เดินป่าแบบนี้นะคะ
เดียตั้งใจจะมาเที่ยวแบบ one day trip ค่ะ
ซึ่งที่นี่นะคะเดินทางจากกรุงเทพไม่ไกลเลย

ที่นี้นะคะคือศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ค่ะ
สถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตทจังหวัดระยองนั่นเอง
จะน่าสนใจแล้วก็สนุกสนานแค่ไหนนะคะ ตามเดียไปดูกันเลย
ที่เนี่ยเขาเป็นพื้นที่สาธิตการปลูกป่าค่ะ
นอกจากนี้เขาก็ยังเป็นแหล่งรวบรวมพันไม้ท้องถิ่นของภาคตะวันออกด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นแหล่งรวบรวมพันไม้หายากของไทยด้วยนะคะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะแบบศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศเพิ่ม

แต่ว่าตอนนี้นะคะเดียอยากจะขอเวลาส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะคะ ไปหามุมตั้งแคมปิ้งนะคะ

นี้นะคะเดียก็พร้อมที่จะไปสำรวจธรรมชาติแล้วค่ะ แล้วก็อยู่กับพี่โอ๊ตนะคะ ซึ่งพี่โอ๊ตเนี่ยจะเป็นคนที่จะมาแนะนำนะคะ

บ้าง น่าสนใจยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ อันนี้
ปลูกป่าของอาจารย์ชาวญี่ปุ่น ชื่อว่าดรอากิระมิยาวากิ เราก็เอามาปรับใช้โดยการเอาต้นไม้

ครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้พื้นถิ่นของภาคตะวันออกเหมือนกัน
อันนี้ลักษณะเด่นเนี่ยถ้าไปที่อื่นเนี่ย

มีผ้าสามสี มีผ้าสามสี

เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือแล้วก็อธิบายเพิ่มเติม

เรียกว่าเราจะได้รู้แล้วก็เข้าใจถึงประโยชน์และคุณค่าของธรรมชาติ
ผ่านการสำรวจธรรมชาติจากศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์แน่นอนค่ะ
ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะทำเวิร์กช็อปแล้วค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์นะคะ
ก็คือจะมีในส่วนของผ้านะคะ จะเป็นกระเป๋าผ้าหรือว่าเป็นผ้าดิบแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ก็จะมีตัวแผ่นพลาสติกนะคะ อันนี้เอาไว้คลุมตอนที่ก่อนที่เราจะทำการทุบอ๋ อ
แล้วตัวนี้จะเป็นตัวช่วยของเราค่ะในการ ทุบ ให้สีมันออกอ่า ทุบ
หนูขอลองอันนึงก่อนได้ไหม เนาะลองอันหนึง ก่อน นะ อะ ได้ ค่ะ อุ้ยทุกคนมันไม่ใช่สีเขียว
ตัวสีมันจะขึ้นอยู่กับเม็ดสีที่อยู่ข้างในอีกที
ซึ่งเราก็จะไม่ได้มองเห็นแต่แรกใช่ไหม คะ นี่ค่ะ เห็นไหมมาตามรอยที่ทุบ ใช่
เราทุบเน้นตรงนี้เห็นไหมสีก็เลยออกมาแบบนี้เลย เห็นไหม ลองเป็นดอกไม้ บ้างไหมคะ
ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวช้องนาง อุ้ยอันนี้ทุบง่ายเออนี่อันนี้สวยมาก

เห็นธรรมชาติที่ร่มรื่นทั้งหมดที่เราไปมาก่อนหน้านี้นะคะ

เขาก็ได้นำร่องเข้าร่วมโครงการลดก๊าซเรือนกระจกนะคะ ภาคสมัครใจ
ตามมาตรฐานประเทศไทยสาขาป่าไม้ด้วยค่ะ
เดียก็เลยอยากเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยอนุรักษ์แล้วก็รักษาความงามความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะคะ
โดยเราจะสามารถทำแบบนั้นได้นะคะ กับกิจกรรมนี้เลยค่ะ
คือกิจกรรมเพาะต้นกล้านั่นเองค่ะ พี่โอ๊ตคะเราจะต้องเริ่มขั้นตอนอะไรยังไงบ้างคะ ครับ
ตรงนี้เราจะผสมในอัตรา สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือดิน สอง แกลบดำหนึ่ง ขุยมะพร้าวหนึ่งค่ะ
อันนี้คือเมล็ดต้นไม้นะฮะอันนี้เมล็ดมะกล่ำต้นนะครับ
ก็จะเป็นเม็ดสี แดง ๆอันนี้เราต้องแช่น้ำไว้ก่อนหนึ่งคืนนะครับ หรือ แปด ถึงสิบสอง ชั่วโมงสีสวย มากอ๋อ อ๋อหนึ่งคืน
เพื่อกระตุ้นเมล็ดให้เขามีอัตราการงอกที่เพิ่มขึ้น
เราก็เอาดินนะครับที่เราเตรียมไว้แล้วมา ผสมคลุกเคล้า ให้เข้ากันค่ะ อืม
ตัวนี้ที่เราผสมเนี่ยครับไอตัวแกลบดำเนี่ยมันจะเพิ่มแร่ธาตุให้เป็นอาหารในในดินนะครับ
แล้วก็ตัวขุยมะพร้าวนะครับจะเพิ่มความชื้นอันนี้คือถุงเพาะชำกล้าไม้
ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นถุงที่สามารถย่อยสลายได้
คือถ้าเราปลูกลงดินประมาณสักหกเดือน ไอ้ตัวนี้มันจะย่อยสลายไปเองเลย ค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนการจะเพาะเนี่ยเราเอานิ้วนะครับ จิ้มลงไปในดินประมาณสักหนึ่งข้อ ค่ะ
เราเอาเมล็ดเนี่ยวางลงไป อ่าวางไปเลย แล้วก็เอาเกลี่ยดิน ข ตรงกลางเหรอคะ
อันนี้เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาน้ำลดไป

ข้อดีของการเพาะกล้าจากเมล็ดคืออะไรคะพี่โอ๊ต หนึ่ง
เลยต้นไม้มีรากแก้วสามารถเจริญเติบโตได้ดี
เดี๋ยวเราจะไปวางไว้ตรงจุดที่เราจะต้องรดน้ำต่อทุกวันนะครับ

ต้นเล็กๆของเดียในวันนี้นะคะ เขาก็จะกลายเป็นหนึ่งต้นใหญ่
ที่เพิ่มออกซิเจนให้กับประเทศของเราในวันข้างหน้าค่ะ
แค่คิดเนี่ยก็ดีต่อใจแล้วค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะลองมาแคมปิ้งชิลๆนะคะ มานั่งดื่มด่ำธรรมชาติ

ก็อย่าลืมที่จะโทรมาสอบถามกันก่อนนะคะ ที่ศูนย์การเรียนรู้ป่าวังจันทร์
นะคะ ซึ่งเขาเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์นะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นค่ะ เรียกได้ว่าที่นี่นะคะ เป็นศูนย์เรียนรู้เชิงนิเวศแห่งใหม่ของจังหวัดระยอง ยังไงก็อย่าลืมมาเช็คอินกันนะคะ บ๊ายบาย